ส่วนนายวัชระนาดีครับอายุห้าสิบหกปีได้แกะสลักเทียนพรรษาเป็นหุ่นของชมพู่พรพันธ์เกิดปราด
ที่อำเภอพิมายก็หุ่นเทียนรูปกัปตันผู้เนี่ยมีความสูงประมาณ
ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับมือขวาทำท่ายิงปืนส่วนมือซ้าย
ถือลูกวอเล็กบอลที่มีรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับพรพันธ์ก็บอกว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มีคน แกะสลักเป็นรูปตัวเองแล้วก็เทียนพรรษาปกติจะเห็นในรูปแบบของครุฑพญานาควัด
หรือว่าสถานที่สำคัญต่างๆแต่ว่าอันนี้สังเกตได้ง่ายเพราะว่ามันมีรูปลูกวอลเลย์บอลนั่นเองครับ
ทีมชาติไทยเตรียมลงสนามเจอกับทางตุรกีหรือว่าทูเคียนะครับเจ้าภาพวอเล็กบอลเนชั่นส์ลีก
รอบแปดทีมวันที่สิบสี่กรกฎาคมเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
เมื่อวานเดินทางไปสนามซ้อมนะครับมีการปรับสีพื้นสนามแตกต่างไปจากเดิม
โค้ชด่วนก็บอกว่าการเจอเจ้าภาพเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้เยอะนะครับ
เรื่องของวิธีการเล่นรวมถึงขีดความสามารถของนักกีฬา
แต่ไทยก็จะเล่นให้เต็มที่และคิดว่านะครับตุรกีหรือว่าทูเคียเนี่ย
ก็พอที่จะมีช่องให้ไทยได้เจาะอยู่เหมือนกันครับ